ไปพบกับสองขุนพลนักเตะคนสำคัญของทีมชาติไทย
กับเรื่องราวสุดแสนจะกดดัน
กว่าจะเป็นเจ้าแห่งอาเซียน

โมงตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ